ได้ไหมที่บอกว่าเด็กอยู่ซอยรามกำแหงกับซอยพัฒนาการ

ทำให้เด็กวัยสิบห้าปีเสียชีวิตตรงหน้าซอยพัฒนาการห้าสิบสาม
คดีนี้คุณตำรวจสอบปากคำเท่าไหร่รู้ไหม
กว่าคนแล้วค่ะ ใช่ก็นี่ไงกำลังจะบอกว่าเมื่อวานนี้ สามสิบกว่าคนนะ
ตำรวจไปเอาตัวทั้งสองฝ่ายเลยนะเอามาสอบเอามาสอบทั้งหมด
เพื่อที่จะหามือยิงว่าใครเป็นคนก่อเหตุยิงค่ะ
เหตุการณ์นี้นี่ทางตำรวจสนประเวทตำรวจชุดสืบ
เอาตัวกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในคืนที่เกิดเหตุทั้งสองกลุ่มเลย
มาสอบปากคำทั้งสองฝั่งนี้รวมก็สามสิบกว่าคน
ส่วนใหญ่อายุสิบห้าถึงสิบแปด อายุเท่านี้เลยค่ะ
ตำรวจทำประวัติเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ
แล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้านไปเพราะว่ายังไม่ได้มีหลักฐาน
ไม่ได้มีใครยอมรับว่าเป็นคนลงมือยิง เด็กวัยสิบห้าจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ในกลุ่มของวัยรุ่นที่ตำรวจคุมตัวมาสอบเนี่ย
มีเด็กคนนึงอายุสิบสี่นะคุณผู้ชม
เขาเคยเป็นนักร้องเจ้าของเพลงดังในอดีต
แล้วตอนแรกมันก็มีข่าวออกมาว่าเขานี่แหละเป็นหลานของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
แต่ทีมข่าวตรวจสอบดูคือไม่ได้เป็นหลานนะ
คือเป็นเหมือนกับเด็กปั้นในสังกัดของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
แล้วก็เป็นลูกหลานของคนในวงนั้นน่ะ

ระบุชื่อบอกว่าเป็นหลานคุณเบิ้ลปฐุมราช ทีนี้
ทีนี้พอมีการสอบถามเด็กวัยสิบสี่คนนี้เขาก็เปิดเผยนะ
ว่าวันนั้นผมไปด้วยจริงมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันสองคน
ผมก็ขึ้นไปนั่งซ้อนท้ายเป็นคนที่๓
ผมไม่ได้รู้จักกับสองคนที่นั่งมาด้วยนะ
แล้วตอนที่ก่อเหตุก็ไม่รู้ด้วยว่ากลุ่มไหนเป็นคนใช้อาวุธปืนยิง
จะมารู้ทีหลังว่าอาจจะเป็นกลุ่มพับพลา
ที่ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงจนมีคนตาย
ทีนี้ค่ะตำรวจพุ่งเป้าไปที่เราเรียกเราเรียกว่านายเกียร์ละกันอายุสิบหกปี
เพราะว่ามีพยานที่อยู่ในคืนนั้นน่ะเขาให้การตรงกันว่าเกียร์นั่นแหละเป็นคนลงมือยิงน้องเอวัยสิบห้าจนตายแต่พอสอบปากคำในเกียร์เนี่ยนะเขาก็ยอมรับว่าคืนนั้นน่ะยิงปืนออกไปนัดหนึ่ง แต่ตอนยิงอะไม่ได้ตั้งใจจะยิงไปที่เอนะ อ่าฮะ
พอเค้นสอบปั๊บก็มีรายงานว่าตำรวจคุมตัวในเกียร์ไปตรวจหาปืน

แต่เพื่อนกลุ่มเดียวกันนี่แหละบอกว่าเกียร์เป็นคนยิง
ใช่ แต่เกียร์บอกผมยิงไปทางอื่นผมไม่ได้ยิงไปทางคนตาย
ทีนี้ทางผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่เนี่ยนะคะ
พลตำรวจตรีธนันทรรัตนสิทธิภาคท่านนำมาตาม

บอกว่าเดี๋ยววันนี้น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยนักข่าวก็รายงานมาด้วยบอกว่า
ทางผู้กำกับการสนประเวทเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์พุทธขาว
สอบปากคำกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองทั้งสองกลุ่มแล้วก็ปล่อยตัวไป
ผู้ปกครองก็มาเซ็นรับทราบทำประวัติเด็กแล้ว
กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดผิดไหม
ผิดสิเข้าข่ายความผิดฐานมั่วสุม

ตำรวจก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอน
ส่วนเรื่องของในเกียร์ที่ตำรวจเค้นสอบเมื่อคืนนี้นะคะ
เกียร์เขารับแล้วแหละว่าเขาเป็นคนยิงปืนจริง
แต่ว่าไม่ได้ยิงใส่ที่ในเอคนตาย
ตำรวจเนี่ยนำตัวในเกียร์ไปค้นปืน
ปรากฏว่าเกียร์มีปืนขนาดจุดสองสอง

เขาบอกว่าเป็นปืนคนละขนาดกันคุณ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกดำเนินคดีกับในเกียร์

เพราะมันยังไม่มีหลักฐานอื่นเชื่อมโยงว่ายิงเอตายไง

คือต้องค้นปืนกับกระสุนให้มันตรงกัน